ของโชคลาภเขาบอกว่าไปกราบไหว้พญาเต่าหัวมังกรที่วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรี
ยิ่งใหญ่ตระกาลตาต้องยกให้สุพรรณจริงนะ
ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงพญาเต่าก็เป็นเต่าไปเลย ใช่แล้ว เต่าเลยแต่อันนี้คือหัวเป็นมังกร
เหมือนกับว่ามีกาดส่วนตัวอารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชม
ที่นี่ฮะเขาบอกว่าเป็นพญาเต่าหัวมังกรหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่วัดป่าเลไลวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
บรรดานักท่องเที่ยวและคนที่นิยมเรื่องของการขอโชคขอลาบมาที่นี่กันเยอะ
ตรงนี้ที่แบบว่าให้รอดไปได้เนี่ยเห็นไหมพอเดินไปนะก๊อก

ใครตัวสูงระวังเด้อ จ้า
อะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมมุดนะ
แต่เมื่อลอดมาแบบนี้คุณอย่าลืมเอามือปาดไปที่ท้องมัน
ลูบไปลูบไปตามความเชื่อของชาวจีนที่มีต่อพญาเต่าหัว
มังกรเชื่อว่าจะมีอำนาจวาสนาและมากด้วยทรัพย์
ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย
เมื่อผ่านตรงนั้นมา ลอดท้องเต่าแล้วใช่ไหม

โอ้โหเป็นเซียมซียักษ์ด้วยค่ะ
ก็มีแล้วแต่คนชอบถ้า
ถ้าถามผมผมชอบใหญ่

นี่ไงพี่เขายกมาโชว์เราแล้ว

คุณจะชอบแบบไหนคุณก็เลือกตามนั้น

รวมไปถึงไอ้เซียมซีเวลาคุณเขย่าออกมา

พอทุกวันนี้คำทำนายนะฮะ ใช่ฮะแห้งติดตามขอบประตูวัดหมดแล้วครับ แห้งหมดเลยค่ะ

ให้มันมีประโยชน์กับเราบ้างฮะ เออ ไปอ่านนิดนึง เออ อ่านถ่ายรูปมาก็ยังดี
ตอนนี้ลืมแล้วว่าเซียมซีเอาไว้ทำอะไร
เปลี่ยนจุดประสงค์หมดแล้ว คุณผู้ชมดู
คนที่มาคอมเมนต์สาธุเพียบเลย
มีคำว่าสาธุกี่คำ เออเออเออ นับไม่หวาดไม่ไหว แทบจะทุกคอมเมนต์ได้เลยอะ
มีคนถามที่ไหนที่ไหน สุพรรณบุรี ถ้าอยากจะตามไปก็แล้วแต่
สุพรรณบุรีเขายิ่งใหญ่จริง